คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของแท็กซี่เมืองกรุงแท็กซี่ในกรุงเทพกันหน่อยนะคะ
คือจริงแล้วเรื่องราวดีก็มีเมื่อวานเพิ่งเล่าไปเอง
มีกลุ่มแท็กซี่ใจดีไปส่งผู้หญิงคนนึง
ไม่มีสตังค์ไปส่งถึงบ้านเลยต่างจังหวัด
มีน้องนักเรียนชั้นมสามนะคะจากอ่างทองห้าคนเข้ากรุงเทพครั้งแรก
มาถึงเนี่ยโอ้โหแท็กซี่เหมือนกับมาประกบเลย
ไปไหนไปไหนไปไหนดึงขึ้นรถ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะโอ้โหน้องโดนเรียกเงินกันไป
ไม่กดมิเตอร์นะคะเรียกรายหัวหัวละแปดสิบ ห้าคนก็สี่ร้อย
ขอค่าทางด่วนอีกห้าสิบรวมแล้วสี่ร้อย
น้องเขาขึ้นรถแท็กซี่จากหมอชิดไปสำเพ็ง
รวมแล้วจ่ายไปสี่ร้อยห้าสิบอะ แท็กซี่คัน
นี่ค่ะน้องเขาบอกจำได้จำสีจำอะไรได้
คือน้องเขาลงรถตู้ที่หมอชิดมีคนมาประกบเลย
ไปไหนไปไหนขึ้นแท็กซี่ไหม
น้องบอกไปสำเพ็งโดนดึงไปเลย
น้องเข้ามากรุงเทพครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
มิเตอร์ก็ไม่กดแล้วคิดรายหัวอย่างที่บอก
และขับเร็วนะคะ น้องน้องเขาบอกขับเร็วมากจนน่ากลัวค่ะ
แล้วเปิดเพลงเสียงดังตลอดทางเลย
แล้วทีนี้พอพวกหนูขึ้นไปก็มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาเข้ามาเก็บเงินค่ารถเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บค่าโดยสารเลยแล้วกันพวกหนูถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าคนละแปดสิบค่ะพวกหนูก็ให้ไปสี่ร้อยค่ะเพราะว่าไปกัน
ห้าคนทีนี้เขาบอกว่าขอเก็บค่า

ไม่ได้เอกใจนะแต่ว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้พา

ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเข้ากรุงเทพกันค่ะ
แรกด้วยค่ะเพิ่งเคยขึ้นแท็กซี่อะไรอย่างนี้ค่ะเลยแบบไม่กล้า

กลายเป็นแบบเห็นแท็กซี่ก็ไม่อยากเข้าใกล้เลยอะค่ะ
ก็อยากฝากว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยค่ะเพราะแบบบางคนที่เขามีเงินมาน้อยแล้วแบบเขาเจอแบบนี้เขาอาจจะแบบกลับบ้านของเขาไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะถ้าเขาไม่มีญาติหรือเขามาตัวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันเสียความรู้สึกมากเลย
เงินเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทมันอาจจะดูไม่เยอะอะค่ะ แต่ว่า
หนูไม่ได้อยากได้คืนนะเงินสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าหนูแบบมันเสียความรู้สึกมาก
กับการที่แบบการเดินทางมันแบบมันกลับไม่สนุกเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า
มันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับคนอื่น โอ้โหหลายเรื่องเลยนะคะแท็กซี่คันนี้
มิเตอร์ไม่กดเก็บเงินน้องเข้าไปห้าคนคนละแปดสิบ
รวมแล้วสี่ร้อยค่ะทางด่วนอีกห้าสิบบาทเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
ขับเร็วอีกเปิดเพลงดังอีกน้องบอกว่าก็มากรุงเทพครั้งแรก
ก็ไม่กล้าจะทำอะไรมากแต่น้องเขาก็สังเกตนะคะ
เขาเห็นว่าบัตรประจำตัวของคนขับรถแท็กซี่คันนี้
ชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงแล้วตรงกับหน้าคนขับจริงจริง
ตัวจริงไหมน้องเขาสังเกตหมดนะคะน้องเขาบอกว่าก็
ขอแค่ปลอดภัยก็พอตอนที่อยู่ในรถก็ไม่กล้าจะทำอะไรมาก
แต่บันทึกภาพเหตุการณ์ทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานหมดนะคะ
แท็กซี่คันนี้เป็นแท็กซี่สีเหลืองป้ายทะเบียนททหารททหาร
แปดสี่แปดศูนย์ กรุงเทพคนขับตามบัตร
ชื่อว่านายนพรัชพรมวันน้องยืนยันว่าดูบัตรแบบดูแล้วดูอีก
ครับดูรูปในบัตรแล้วหันไปดูหน้าคนขับว่าคนเดียวกันไหมหน้าตรงไหม
คนเดียวกันน้องยืนยันว่าคนเดียวกันตามชื่อนี้นะคะ
ททหารหอหีบแปดสี่แปดศูนย์นะคะทะเบียนรถแท็กซี่คันนี้นะคะ
น้องเขาบอกว่าเรื่องนี้เอามาแชร์ไม่ได้อยากได้เงินคืน
แต่อยากเล่าเรื่องเพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่อยากให้เกิดแบบนี้กับใครอีกนะคะ
นี่ค่ะก็ต้องให้ทางกรมการขนส่งทางบกดำเนินการเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บางทีก็เห็นว่าคนเข้ามาจากต่างจังหวัดใช่ไหม
ก็เนี่ยฮะพอหาว่าเขาไม่ค่อยรู้ว่าต้องขึ้นแท็กซี่แบบไหนอะไรยังไง
ก็ไปหลอกเขาเนี่ย จริงจริงแล้วเขามาจากต่างจังหวัด
ยิ่งต้องช่วยให้คำแนะนำแล้วเป็นเด็กอย่างนี้ไปหลอกเด็กอะ